ค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพ
นักแสดงตลกอาวุโสสายฮาราชาอุปกรณ์ค่ะ

ที่วัดสิริพงธรรมนิมิตรกรุงเทพมหานครค่ะ

ยังคงเดินทางมาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมศพ

คุณชูศรีเชิญยิ้มคุณกิฟต์โคกคูณค่ะ
ทุกคนที่เดินทางมานะคะเมื่อมาถึง
ก็จะเข้าไปสวมกอดให้กำลังใจอาตือ
ภรรยาคู่ชีวิตของอเด่นเป็นสิ่งแรกเลยค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้ว

เพราะว่าพี่น้องในวงการตลกไม่เคยทอดทิ้งกันนะคะ

เรียกว่าเป็นธรรมเนียมของเหล่าวงการนักแสดงตลกไปแล้วคุณผู้ชม
จะมีการผลัดเปลี่ยนกันมาร้องเพลง
แล้วก็แสดงตลกสร้างสีสันเล็กน้อยค่ะ
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเอง

ให้กับแขกที่มาร่วมงานจะได้ไม่เศร้ากันจนเกินไปนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านอาถั่วแระเชิญยิ้มก็ต้อง
เดินทางมาช่วยเหลือครอบครัวของอเด่น
ในการจัดงานตั้งแต่วินาทีที่ทราบว่าอเด่นจากไป
อาถั่วแร้ก็คอยเป็นธุระส่งข่าวส่งภาพ
กับทีมบันเทิงไทยรัฐตลอดเวลาด้วยนะคะ
เล่าให้พี่อ้อมอ้อมอกอ้อมใจผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะ
ว่าเป็นคำมั่นสัญญาที่เคยได้ให้กันไว้กับอเด่น
บอกว่าหากวันหนึ่งเนี่ยถ้าวันที่ใครคนใดคนหนึ่งจากไป
คนที่อยู่นะจะต้องเป็นคนที่คอยเป็นธุระจัดงาน
แล้วก็ดูแลกันไปจนถึงวินาทีที่ลอยอังคาร

ซึ่งพอวันนี้มาถึงก็เลยตั้งใจจะทำตามสัญญา

แล้วก็ขอให้พี่ชายคนนี้หลับให้สบาย

เราก็คุยกันนะครับว่า เฮ้ยถ้าใครไปก่อนคนนั้นต้องดูแลนะเราให้คำมั่นไว้ก็เลยเป็นความผูกพันซึ่งกันและกันเป็นครอบครัวเดียวกันเวลาป่วยเราก็หา แกเป็นโควิดผมก็ไปหาอะไร
อย่างเงี้ยครับผมหาอยู่หายาไปให้เลยขออาจารย์หลับให้สบายสบายหายเหนื่อยนะครับ อาจารย์รู้นะครับว่าถ้าไม่สบายค่อยกลับมานะถ้าสบายแล้วอยู่ไปเลยครับอาจารย์ โอ้แกยังปล่อย มุก เนาะ ค่ะยังมีทิ้งท้ายปล่อย มุกกัน ไป นะเออส่วนทางด้านอาโนตเชิญยิ้มค่ะ เดี๋ยว ๆ ๆเออ
เมื่อวานนี้เดินทางมาร่วมงานเป็นวันแรก
เปิดใจถึงความรู้สึกที่มีต่ออเด่นดอกประดูนะคะ
บอกว่าอเด่นเนี่ยเปรียบเสมือนพี่ชายที่น่ารัก
เป็นคนที่สุภาพมากไม่เคยหยาบคายกับเพื่อนร่วมงานเลยค่ะ
วันนี้ก็เลยตั้งใจมาขอบคุณพี่ชายคนนี้

แล้วก็มีส่วนทำให้คณะโน้ตเชิญยิ้ม
เป็นที่รู้จักแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังได้เช่นทุกวันนี้
ขอให้พี่ชายคนนี้ไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
พี่ไปสู่พบภูมิที่ดีนะพี่ขึ้นสวรรค์นะครับพี่
ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ที่ผมเป็นเชิญยิ้มได้เพราะพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น

ครับพูดไม่ใช่สร้างภาพให้ดูดีนะ

มึงมาอย่างนู้นอย่างนี้กันโอ้จะมาตบปาก
แกก็แซวเล่น
รุ่นพี่รุ่นน้องในวงการไม่เคยลืมกันนะคุณผู้ชมนะ
เช่นเดียวกันกับพี่ชูศรีเชิญยิ้มค่ะ
พี่ชูศรีเนี่ยยกให้อเด่นนี่นะเป็นเหมือนพ่อเลยนะ

ในเรื่องของการแสดงสั่งสอนเรื่องตลกกันเลย
ซึ่งประโยคที่จำแล้วก็นำมาใช้ทุกวันนี้
ชูศรีบอกว่าอาสอนมาตั้งแต่เข้าวงการแรก
อย่าดูถูกและทรยศกับอาชีพตัวเอง
ที่สำคัญมึงต้องตรงต่อเวลา โอ้โห

อยู่ในกล้องหูของพี่ตลอดอย่าทรยศกับอาชีพตัวเอง

เพราะฉะนั้นเป็นนักแสดงอย่าไปสาย

ถ้าเกิดไปสายแล้วก็ไป แสดงกิริยาที่ไม่พอใจกับกองถ่าย
หรือว่าตามสตูตามอะไรก็แล้วแต่

เพราะฉะนั้นตลกต้องอ่อนน้อมถ่อมตน

จริงเป็นคำสอนที่ใช้ได้กับทุกสาขาอาชีพนะคุณผู้ชมนะ

ก็ติดตามกับเราได้นะคะเดี๋ยวเราตามข่าวของ